ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ที่ฉันจำช้ำมน
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสม

แต่น่าเสียดาย

กัน

ในนี้แอร์เย็นนะ

ร้อน ร้อน นี่ฮะ
ร้องออกไป เจ็บตรงไหนบ้างครับ

บรู้เลยแหละว่าเจ็บ

เอาออกมาให้เป็นคำและให้มันถูกอย่างนี้โอเค

ร้องแล้วเพลินก็อยากให้เพราะน่ะเนาะ เนาะ ใช่ ก็ เนื่องด้วยคุณปัดนี่เป็นนัก
ร้องเก่า คนเป็นนักร้องอะ ร้องเพลง ก็เคยผ่านเวทีมาบ้าง อดไม่ไหวหรอก

ก็ต้องร้องให้พยายามให้เหมือนเดิม

เข้มแข็งและขอให้คำเฉลยนี้
ทำให้หัวใจของพี่ปัดแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกว่าตอนนี้
ไปอีกร้อยเท่าพันเท่านะคะพี่ปัน

เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้องได้
ที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ คุณปัดร้อง
ได้ค่ะ

ร้องได้
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นค่อยๆค่อยๆดีใจค่อยๆค่ะ
ร้องไม่ผิดเลย ไม่เคยบอกผู้เข้าแข่งขันคนไหนเลยว่าให้ดีใจแบบใจเย็นๆ
แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจจริงเพราะว่าตอนนี้รับแล้วค่ะ
ครึ่งหนึ่งตามเป้าที่ตั้งไว้ของ แปดหมื่น ตอนนี้มีแล้ว สี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ
จากเพลงของราชินีลูกทุ่งนะครับคนแรกและคนเดียวของประเทศไทย
พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับหัวใจทศกัณฐ์นะครับ
คุณปัดเราทุกคนดีใจมากที่เห็นคุณปัดดีใจ
เป็นอาการดีใจที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับคุณปัด
นักสู้ชีวิตของเราอยากให้มีความสุข
อยากให้มีแต่สิ่งดีในช่วงเวลาตอนนี้ นะครับนับจากนี้ไป
พี่ปัด แน่นอนล่ะมันใกล้แค่เอื้อมเองไม่รู้วันไหน
บางวันใจก็เบาแล้วเหมือนจะไปแล้วสิ่งที่กลัวที่สุดคืออะไร?
อย่างที่บอกค่ะกลัวแบบกลัวแบบหมดลมโดยที่เรายังไม่ได้สางอะไร
ก็ยังเป็นคำตอบเดิม อย่างแบบว่าอย่างตอนนี้มาทำตรงนี้
ยังไม่เสร็จใช่ยังไม่ได้ทำใช่ใช่มันคาราคาซังมันคา
คือตรงนี้แหละไม่มีใครทำได้นอกจากคุณป่าคนเดียว
คุณแม่ก็ทำไม่ได้หลานก็ทำไม่ได้คนอื่นก็
คำถามหนึ่งค่ะเป๊กเห็นพี่สู้เหลือเกินเลย

แต่บางคนเขาแข็งแรงนะ

งั้นในโลกใบนี้มุมมองของพี่เนี่ยมันน่าอยู่
ขนาดที่พี่ต้องต่อสู้จนสุดพลังขนาดนั้นเลยเหรอ?

บอกให้พวกเขาฟังหน่อยสิฮะคนที่กำลังอ่อนแอ
คือโลกเราเนี่ยเป็นอะไรที่สวยงามนะคะ
เมื่อเรามีความรักตั้งแต่เริ่มตั้งแต่จากพ่อจากคุณแม่
ก็จนถึงระดับเรียนเจอเพื่อนเจอต่างเพศค่ะ

ถ้าเราสื่อมาทางความจริงใจอันดับแรกเลยเนี่ย

แล้วโลกความรักเป็นสีชมพู
พี่กำลังจะบอกว่าไม่ว่าสถานะไหนที่เราจะใช้ชีวิตในโลกกลมๆใบเนี้ย
ให้มันคิดบวกเข้าไว้ คิดในเรื่องว่าเป็นผู้ให้ทุกคน
ถ้าทุกคนคิดเหมือนกันหมดคือเป็นผู้ให้
เชอร์ทุกคนจะ happy มาก
มีกำลังใจในการอยู่เมื่อใดที่คุณเป็นผู้ให้เนี่ย
คุณก็จะได้เป็นผู้รับคุณก็จะได้
เป็นสิ่งที่ทำให้คุณปัดยังมีแรงต่อสู้ อยู่บนโลก ใบนี้นะครับ
ใครที่ยังกำลังหมดกำลังใจท้อแท้ในชีวิตก็ดูคุณปัดเอาไว้เป็นตัวอย่าง
ขอถามอีกหนึ่งคำถามคุณป่าคะว่าการไปหาหมอในแต่ละครั้งของพี่ปัด

อันดับแรกค่าเดินทางค่ะ ค่ะ ค่าเดินทาง

แต่การเดินทางไปหาหมอเนี่ย
มันมีหลายคุณหมอค่ะคนที่ตัดเต้าก็อีกหมอนึง ค่ะ

อีกหมอหนึ่ง แล้วก็ต่อมน้ำ สามหมอแล้ว

ถ้าอย่างเต็มเลยที่ต้องมาหาเนี่ย

น่าจะห้าครั้งนะเพราะบางที

แต่พี่เลือกพอเราดูแล้วไม่มีเราก็

เขาแบบอาการเขาชั่วโมงที่เราเห็นแบบเขาทรมานอะ อืม

นอนอยู่ที่บขศหมอชิด จนกว่าเที่ยวแรกจะเดินทางหมดจะประมาณกี่โมงฮะเที่ยวสุดท้าย
จริงๆมันห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะถ้าจำไม่ผิดตอนนู้นน่ะแต่ทีนี้ว่าเวลาเราเพลียที่ในโรงพยาบาลทั้งวันไง พอไปนั่ง
กว่าจะเจอรถติดออกมามันเลยเวลา ตีสองตีสามเนี่ยแล้ว บางทีเราก็ไม่เอาแล้วนอนตรงนี้แหละอะไรเงี้ย เลย โอ้

สิบบาท ยังจะมีน้ำใจอีกนะ แล้ว ก็เขาทรมานกว่าเราอะ
ก็พี่ไม่ได้คิดตรงนั้นไง อืม ขอบคุณค่ะ มา
ทำให้คุณปัดมีปัญหาเรื่องการไปหาหมอ

เพราะฉะนั้นเอาปัญหาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน
มันจำเป็นจริง นะครับใช้ทุกวินาทีให้มีค่า
ตรงนี้เรามาเริ่มกันที่เพลงที่สี่เลยนะคุณปัด
ได้ไปแล้ว๓เพลงนะครับรับไปแล้ว๔๐๐๐
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
ก็ฟังดนตรีฟังสำเนียงกันไปนะครับก็น่าจะเป็นลูกทุ่งอีสานแน่นอนนะฮะแล้วก็สวยซะด้วยคนนี้

มั่นใจแค่ไหนครับสามเพลงที่ผ่านมากับเพลงนี้ ถ้าเทียบกัน

ค่ารถเวลามาหาหมอครั้งหนึ่งใช้กี่บาท
ประมาณพันพันสองพันสาม

อันนี้หกหมื่นพี่ปัด มาได้ไม่รู้กี่เที่ยวเลยล่ะ
เอาให้ดีเอาให้ดีนะคะ นะครับ
ก็ถ้าไม่มั่นใจก็เหมือนกับเพลงที่แล้วนะครับสามารถเลือกใช้ตัวช่วยได้ตอนนี้ยังอยู่อีกสองแผ่นให้คุณปัด ได้เลือกใช้นะครับ
แต่ถ้าอยากหยุดตอนนี้ก็หยุดได้มีสี่หมื่นนะครับอยากแข่งต่อเพื่อจะให้ไปถึงแปดหมื่นก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ
แต่ถ้าร้องผิดสี่หมื่นที่มีอยู่ ก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับตามกติกาของเรา
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ คุณปัด จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

สู้ครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ
ก็ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับต้องร้องให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้นนะครับแล้วคุณปัดจะได้
หกหมื่น บาทนะครับแล้วก็ก้าวไปสู่เพลงที่ห้า ขอให้โชคดีนะครับมาถึงเพลง ที่สี่นะครับเพลงนี้มี
ลค่า หกหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
เพลงนี้มีราคาหกหมื่นบาทสมาธิพร้อมเพลงที่๔ขอให้โชคดีนะครับมาถึงเพลงที่๕เพลงนี้มี
หากอ้ายบ่สน มาเดินเคียงข้าง
เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลัง
โลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย
หากปอนให้อ้าย คือเก่า
ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น
ชีวิตขาดคนร่วมฝัน
สิ้นแรงใจ

น้องคงฮักใครอีกบ่ได้
ตราบที่ทุกลม
หายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น
โลกคงเหงา นับจากวันนี้

อ้ายเคียงข้างกัน

ไฟสิ้นฝัน
เพราะว่าใจนั้น
ฮักใครบ่ได้อีกเลย